ต้องบอกว่าเพิ่งศึกมาลาศิขา
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะตอนนี้ก็กลับมาสดใสเหมือนเดิม

คุณกันนพัฒน์นี่แหละอาทิตย์กันนะคะ
เพิ่งศึกมาศึกปุ๊บกลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

ไปช่วยเหลือโรงเรียนที่ไฟไหม้ค่ะ
เลือดสุพรรณไปไหนมาไหนก็ต้องไปด้วยกันนะคะ

สำหรับกันนพัฒน์ค่ะที่หลังจากลาศิกขา
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาปุ๊บวันรุ่งขึ้น
เจ้าตัวชักชวนกลุ่มแฟนคลับจำนวนกว่า สองร้อย คนค่ะ
เดินทางไปร่วมงานการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา
เพื่อช่วยเหลือโรงเรียนวัดชีธารามค่ะ

ทำให้นักเรียนทั้งหมดจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน
ต้องไปอาศัยสาราการประเรียนของวัดเป็นการชั่วคราวค่ะ
และขาดอุปกรณ์การเรียนอย่างมากนะคะ
โดยทางหนุ่มกันและแฟนคลับก็ได้นำเงินสด
จำนวน ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ

ก็รวมกันกับเงินบริจาคตอนบวชอีกจำนวน เจ็ดหมื่น บาท
มอบให้กับพระครูวิบูลค่ะ
เป็นเจ้าคณะอำเภอดอนเจดีร่วมด้วยบรรดาผู้ใจบุญที่มาร่วมงานกว่าห้าร้อยคนค่ะ
เงินจากการทอดผ้าป่าครั้งนี้นะคะ
รวมกว่าสองล้านกว่าบาทเลยทีเดียว
แล้วก็ยอดบริจาคผ่านบัญชีโรงเรียนวัดธีธารามจำนวนแปดแสนกว่าบาท

เงินทั้งหมดนะคะสามล้านกว่าเลยทีเดียว
ซึ่งทางโรงเรียนก็จะนำไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างในด้านการศึกษา
โดยมีคณะกรรมการกำกับดูแลในการใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์ที่สุดต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป